หลังจากขับรถไปนั่งเมาท์มอยกันไปตามประสาพี่น้องกันจนเพลิน ในที่สุดทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงที่หมายกันจนได้แล้ว
ภารกิจที่รอเขาอยู่ข้างหน้าจะโหดหินแค่ไหน มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
เอ้ย ดีมากครับเป็นคนขับรถดีมากครับผม สบายไหมคะ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมคะที่เรามาสุพรรณบุรีจะต้องทำอะไรถามเชฟเลยค่ะ ครับ
สวัสดีค่ะเชฟ อยู่กับพี่เอกซีซั่นห้านะคะ สวัสดีครับ อ๋อครับผม
วัตถุดิบขึ้นชื่อของชุมชนวังพลับเหนือแห่งนี้นะครับ
นั่นก็คือไข่นกกระทาและเนื้อแกะนั่นเองครับ
แล้วที่แรกเหรอคะที่เราจะต้องไปล่าวัตถุดิบนั่นคืออะไรคะ?
คุณเอกจะต้องทำการจับนกกระทา
แล้วทำการคัดแยกเพศตัวผู้และตัวเมียออกมาใส่ตะกร้านะครับ
ให้ได้ตะกร้าละ สิบห้า ตัวครับ
โดยทั้งสองภารกิจนี้นะครับผมจะมีเวลาให้คุณปฏิบัติภารกิจรวมกันทั้งหมดเป็นเวลา สิบแปด นาทีครับ
อุ้ยสองภารกิจสิบแปดนาที
แล้วที่แรกที่ต้องไปแยกเพศนกกระทานี่ต้องไปที่ไหนคะ?
สิทธาฟาร์มนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับบ๊ายบาย
สิทธาฟาร์มนี่เราเจอวิทยากรผู้เป็นเจ้าของที่นี่แล้ว ส วัสดีค่ะ ครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดีค รับ
พี่ปุ๊กใช่ไหมคะพี่ปุ๊กยืนตรงนี้เลย พี่ปุ๊กค่ะนี่คือฟาร์มนกกระทาเหรอคะ ค่ะ

แต่เรายืนอยู่นอกฟาร์มใช่ไหมคะตอนนี้ พี่เอกสงสัยอะไรไหมก่อนที่จะเข้าไปทำข้างใน ใช่ค่ะ
สงสัยเยอะไปหมดเลย ที่บอกว่าต้องแยกแยกเพศนะครับผมเพศไหน ไว้ ทำอะไรอะไร แยก ยังไงอะเออ
มันเป็นตัวผู้กับตัวเมียค่ะเดี๋ยวพี่จะได้ดูเป็นตัวอย่าง ครับครับ
อันนี้ อะผมจับ อันนี้ คือสังเกตภายนอกคือสังเกตจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกสร้อยแต่พี่ อันนี้คือ

เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะพี่เอกเขาประจำที่อยู่ข้างในแล้ว
แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าเรามีตัวช่วย

แต่ว่าพอพี่หยิบมาได้สักสิบตัว
เอามาให้พี่ปุ๊กช่วยคัดเลือกเพศก่อนว่าพี่อะหยิบมาถูกหรือเปล่า

ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ

บ้างคะยากไหมคะพี่เอก

ได้กี่ตัวแล้วเอ่ยไหวไหมไหวไหม อ้ายอึใส่เลย อันนี้เลยเราอะ ตัวเมียแน่นอน ได้ยังคะสิบตัวยังคะ โอเค
สิบแล้วครับ อ้าวเดินมาเลยนะคะ ตอนนี้ผ่านไป สาม นาทีแล้วค่ะ
อันนี้คือตัวผู้ใช่ไหมคะเนี่ย อันนี้ตะกร้าตัวผู้นะ ถูกไหมคะ ถูกตัวเลยไหมคะ ทุกตัวเลย

ครบหมดเลยทุกตัวโอเคพี่ต่อค่ะต่อเร็วเราต้องทำสิบห้าตัว

เวลายังดีอยู่นะคะผ่านไปสี่นาทีสี่สิบห้าวิค่ะ
เก่งจังเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนกไปแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ เออ เก่งอะสอนแป๊บเดียวเอง
เย่ผ่านไปห้านาทีครึ่งแล้วนะคะ

โอ๊ยมันบินออกอะ มันบินออก

ผ่านไปหกนาทีสามสิบวิแล้วค่ะ ไม่ได้เร่งนะคะ
เหมือนจะได้แล้ววะครับเดี๋ยวมันบินออกไปเปล่าวะ

ตัวเมียถึงเวลาเช็คอยู่ ว่าจำนวนเท่าไหร่ นับ ยากอะ น่าจะ

จะให้หยุดเวลายังหยุดเวลายัง หยุดเวลาแล้วครับ

นี่พี่ขาทำเวลาไปทั้งหมดเจ็ดนาทีกับเก้าวินาที
แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะพูดว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ
จะต้องให้พี่ปุ๊กเนี่ยเช็คอีกรอบ
ถ้าเกิดว่าพี่ผิดเพศไปเนี่ยนะคะ
ที่จะต้องโดนลบเวลาตัวละ สิบ วินาทีด้วยกัน

โอเคตัวผู้หมดเลยค่ะ

โอเคเราปล่อยน้องนกไปก่อนเป็นที่เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นภารกิจแรกของพี่เอกผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นภารกิจต่อไปยังรออยู่ค่ะ
ถามเชฟก่อนดีกว่าภารกิจอีกอันหนึ่งเนี่ยเราต้องทำอะไรนะคะ
เชฟค่ะตอนนี้ภารกิจแรกเนี่ยพี่เอกเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว

นี่สำหรับภารกิจต่อไปพี่เอกจะต้องไปทำอะไรต่อคะเชฟ
คุณเอกจะต้องทำการวิ่งไล่ต้อนแกะเข้าคอกให้ได้ทั้งหมด สามสิบ ตัวครับ
วิ่งไล่ต้อนแกะ เอออะแล้วเราจะต้องเดินทางไปทำที่ไหนคะ?

แล้วถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จล่ะคะเชฟ
แต่หากทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะครับ คุณจะได้วัตถุดิบปริศนาไปแทน
ซึ่งวัตถุดิบปริศนาของเราในวันนี้นั่นก็คือหมูสามชั้นนั่นเองครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะเชฟขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๊กก่อน ขอบคุณมากนะคะ พี่ปุ๊กจาก

สวัสดีค่ะ พี่เลใช่ไหม

ก็คือ ทำไม

เยอะนะ

ค่ะ เวลาเดินแล้ว

โอ้ยโอ้ย

มัน

เดี๋ยวมันจะแย่

ไป ไป

เออ นิ่งไว้

ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว

นี่ขึ้นมาข้าง

นอน เป็นไงคะ

ฮัลโหล ดูเวลาไหม

หมด สิบเจ็ด นาที ยี่สิบ
จ็ดวิ ฉิวเฉียดมาก

คุณผู้ชม เรียกได้ว่ากว่า